ช่วงนี้มาดูเรื่องของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยนะฮะ
บอกว่าจะมีการให้ผู้ค้าสลากรายย่อยเนี่ย
รับสลากไปขายเพิ่มต่องวดห้าถึงยี่สิบเล่ม
แล้วก็จะให้ไปรับเร็วมากขึ้นสองวัน
เป็นการแก้ปัญหาสลากไม่พอขายนั่นเองนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรีภูมิในการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
บอกว่าสำนักงานสลากมีการออกประกาศ
ปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข
โครงการซื้อและจองสลากล่วงหน้านะฮะ
ฉบับที่ หก นะครับ
เป็นการออกประกาศฉบับที่หกนะครับโดยระบุ
ให้เปลี่ยนวันจ่ายสลากให้ผู้ที่จองสลากณที่ทำการ
ษณีย์ปลายทางเร็วขึ้น สอง วัน จากเดิมเนี่ยกำหนดให้รับสลากจองได้ตั้งแต่ เจ็ด นะวันที่ เจ็ดนะแล้วก็ ยี่สิบสอง ของทุกงวด ก็เปลี่ยนนะครับให้ไปรับสลากจองได้วันที่ ห้า แล้วก็ ยี่สิบ ของทุกงวดก็คือเร็วขึ้น สอง วัน เพื่อให้ผู้ค้าสลากเนี่ยมีวันจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับ
นอกจากนี้ยังให้ผู้ที่ทำรายการจองล่วงหน้านะครับ
รายการสลากซื้อสลากในงวดเดียวกันได้
โดยได้เริ่มทำรายการสั่งซื้อสลากตั้งแต่การจำหน่ายงวดหนึ่งเมษายน
ซึ่งตรงกันกับวันที่สิบเก้ามีนาคมนี้
เพื่อให้ผู้ซื้อและสั่งจองล่วงหน้านั้น
มีความต้องการรับสลากไปจำหน่ายมากกว่าห้าเล่มก็สามารถดำเนินการได้
การปรับเปลี่ยนจะช่วยเพิ่มโอกาสให้ผู้ค้าสลากรายย่อยเนี่ย
มีโอกาสในการรับสลากจากสำนักงานสลากนำไปขายให้มากขึ้น
เพิ่มขึ้นงวดหนึ่งประมาณสักห้าเล่ม
ซึ่งหากผู้ค้าทั่วไปที่เคยได้งวดละห้าเล่มมีโอกาสได้เพิ่มเป็นสิบเล่ม
หากงวดใดมีสลากเหลือและเปิดจองวันที่สองก็อาจได้เพิ่มเป็นสูงสุดสิบห้าเล่ม
กรณีถ้าผู้ค้าได้สลากโคต้าถาวรด้วยได้อีก
ก็ได้สลากสูงสุดไปถึงงวดละยี่สิบเล่ม
ซึ่งรูปแบบนี้จะทำให้ผู้ค้าขายได้เพิ่มมากขึ้น
ลดปัญหาที่มีสลากไม่พอขายจนต้องไปรับต่อจากยี่ปั๊วทำให้มันแพง
อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องของสลากเกินราคาด้วยวิธีการหนึ่ง
ก็หวังว่าจะได้ผลนะฮะก็จะขายสักแปดสิบบาทตามหน้าสลากแล้วกันเนอะนะฮะ